กับคุณสาวิตรีวงศรีชาคุณแม่ของน้องชมพู่นะคะ

จ๋าวันนี้แม่เพิ่งจะไปไปเจอตำรวจมาใช่ไหมคะ

ค่ะแม่เอาความคืบหน้าล่าสุดนะคะ

ตำรวจให้ข้อมูลอะไรเท่าที่แม่จะเล่าให้เราฟังได้บ้างคะ
วันนี้แม่ได้พบตำรวจนิดเดียวเองค่ะ
เพราะว่าวันนี้ไม่ใช่ว่าตำรวจจะสอบแม่ค่ะ

ตำรวจก็ได้บอกกับแม่ว่าเราทำงานอยู่ครับทำงานทุกวัน
แล้วก็ให้แม่แยกมาอยู่อีกห้องนึงค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้พ่อสอบอยู่ไหมแม่
อันนี้แม่ก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าแม่แยกมาอีกห้องนึง
แล้วก็ทางตำรวจก็บอกให้ให้มาส่งแม่ค่ะส่งแม่ก่อน
ค่ะคุณแม่จนถึงตอนนี้เนี่ยมันเดือนกว่าแล้วนะคะ
ในส่วนของครอบครัวเองเนี่ยอันนี้

เผื่อใจไว้ไหมว่าเอ๊ะตกลงเราจะได้ตัวคนร้ายหรือเปล่านะคะ

แต่ว่าตำรวจก็ให้ความมั่นใจกับเราทุกวันนะคะ
ตำรวจมีพูดอะไรให้เราพอพอนึกภาพออกไหมคะ
เช่นแม่อีกนิดเดียวก็จะได้หลักฐานแล้ว
จะมัดตัวได้แล้วหรือว่าขอเวลาอีกสักประมาณเท่าไหร่
จะได้ความคืบหน้าแล้วนะคะพอจะบอกได้ไหมคะ
ตำรวจท่านก็บอกว่ามันมีความคืบหน้าอยู่
แต่ว่าหลักฐานต่างมันต้องใช้เวลาแล้วก็ต้องรอค่ะ

เพราะว่าอย่างหลักฐานนิติเวทมันต้องใช้เวลานะคะ
ตอนนี้ตำรวจบอกไหมคะว่าสิ่งที่ตำรวจรออยู่
ที่น่าจะเป็นกุญแจสำคัญคือคือผลนิติเวช

อันนี้แม่ยังไม่สะดวกบอกค่ะ
รอให้ตำรวจให้สัมภาษณ์เองแล้วกันนะคะ
เพราะว่าเดี๋ยวแม่จะทำเรื่องเสียค่ะ
แต่ว่าตำรวจบอกครอบครัวใช่ไหมคะ
ก็มีบอกบ้างค่ะ
อ่าทีนี้คุณแม่ในในพื้นที่ของหมู่บ้าน
ตอนนี้มันผ่านมาไกลพอสมควรนะคะ
ทีนี้ในในหมู่บ้านตอนนี้รู้สึกกันยังไง
หรือว่าเรื่องเริ่มซาไปแล้วหรือยังไงคะเรื่องก็ไม่ซาหรอกค่ะเพราะว่า
ตำรวจก็ยังวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านเหมือนเดิมค่ะ อืม คุณแม่หลังจากที่มีข่าวว่าตำรวจออกหมายจับผู้ชายคนหนึ่งในคดีลักษณะใกล้เคียงคือคดีต่อเด็กผู้หญิงเนี่ยนะคะ
คือตอนนั้นตอนนั้นคนในหมู่บ้านปักใจไหมคะหรือว่าหรือว่าคิดว่าอาจจะเป็นใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นคนนี้คะ
แม่ก็ไม่รู้ความรู้สึกคนในหมู่บ้านนะแต่แม่น่ะตกใจค่ะเพราะว่าแม่ไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะมีในหมู่บ้านเราด้วย
คนในหมู่บ้านเนี่ยนะคะ เอางี้ถามแม่ดีกว่าในในส่วนของครอบครัวเองเท่าที่รู้เนี่ยในหมู่บ้านมีคดีในลักษณะแบบนี้หลายครั้งไหมคะ
ก็มีแต่คดีนี้คดีเดียวค่ะคดีล่วงละเมิดเด็กห้าขวบแล้วก็มีคดีชมพู่นี่แหละค่ะที่เรายังไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรค่ะ
ไม่เคยมีให้รู้มาก่อนเลยใช่ไหมคะ ไม่มีค่ะ จะมีก็แต่เป็นเป็นเรื่องเด็กกับเด็กค่ะ ของน้องคนนี้แหละค่ะ
แต่เราไม่รู้ ว่ามันเป็นผู้ใหญ่ทำค่ะ ค่ะ อ่าแม่ตอนตอนที่มันมันมีข่าวขึ้นมาตอนแรกเนี่ยนะคะคือตั้งแต่ก่อนที่จะมีการออกหมายแล้วชัดเจนว่าเป็นคดีออกหมายจับใครในเรื่องคดีไหนเนี่ยคือตอนนั้น
ตอนนั้นที่ข่าวออกมาแรกแววเนี่ยคุณแม่คิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับน้องไหมคะ
ไม่ได้คิดนะคะแล้วก็แม่ก็ไม่ได้ไม่ได้เครียดตรงที่ว่าคือแม่ยังไม่มั่นใจว่าข่าวน่ะออกมาเป็นแบบว่าผู้ใหญ่กระทำต่อเด็ก
แม่ที่แม่ไม่เครียดเพราะว่าแม่รู้มาก่อนว่าที่บ้านเรามีแค่เด็กกับเด็กเขาเหมือนแกล้งกันแล้วก็ ตกลงให้ผู้ใหญ่สองฝ่ายมา มีปรับไหมอะไรกันนะคะ
แต่เราเราก็นึกว่าข่าวคงเพี้ยนไปก็เลย เป็นออกว่าเป็นกลายเป็นว่า มีคนโดนหมายจับแม่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากค่ะจนมาเห็นในข่าวทีวีค่ะ ค่ะ
คุณแม่ในหมู่บ้านตามปกติแล้วมีคน คือคือมันต้องมีคนนอกพื้นที่มามาบ้างมาผ่านบ้างนะคะแต่ว่าปกติในหมู่บ้านมีคนที่เป็นคนเร่ร่อนคนพเนจรเนี่ยอยู่อยู่บ่อยๆไหมคะ
ก็มีมีบ้างแต่ไม่บ่อยค่ะแต่ว่าซอยบ้านเราคือมันจะไม่มีคนเล่ร่อนเดินส่วนมากจะถ้าเห็นก็คือเดินที่ถนนใหญ่เลยค่ะที่ทางรัดยางเลย
คุณแม่จนถึงตอนนี้คุณแม่ก็ยังในส่วนของครอบครัวหรือตัวคุณแม่เองก็ยังไม่ได้มีน้ำหนักไปทางไหนทางใดทางหนึ่งใช่ไหมคะณตอนนี้
ค่ะ ค่ะ เพราะว่าตำรวจก็มีผู้ที่ตำรวจสงสัยอยู่หลายคนนะคะแม่ก็ ปล่อยให้ตำรวจทำงานเลยเพราะว่าคนที่แม่สงสัยก็เคลียร์ไปเยอะแล้วค่ะ อืมเอาเอาอย่างนี้นะคะ
คุณแม่ตอบเท่าที่บอกได้คือถามคุณแม่อย่างนี้คือว่าตำรวจก็บอกข้อมูลของครอบครัวเป็นระยะนั่นแหละคำถามคือ ค่ะ
ณตอนนี้มันอยู่ในขั้นที่หาหลักฐานเพื่อเอาผิดหรืออยู่ในขั้นหาตัวคนร้ายคะ จริงๆตำรวจน่าจะรู้ตัวคนร้าย ยังคะ มัน มันอยู่ ใน
อยู่ในขั้นหาหลักฐานค่ะ เท่ากับ

อันนี้แม่คิดว่าน่าจะถามตำรวจดีกว่านะเพราะว่าท่านก็ไม่ได้บอกว่าชี้คนไหนคนไหนค่ะ อืมค่ะ
ได้ค่ะคุณแม่ยังไงขอบคุณมากเลยแล้วก็ทางไทยรัฐเองก็คงยังตามข่าวน้องชมพู่อยู่เยอะนะคะขอบคุณคุณแม่ก่อนนะคะ

สวัสดี
ถามไปก็อึดอัดไปคือถามก็เหมือนบี้ตำรวจไม่ถามก็เอ้า ไม่ตามข่าวนะคะ
รองเนี่ยถามแบบนี้ค่ะคดีในลักษณะแบบนี้ยังไม่แน่ใจว่าโดยเฉพาะหรือเปล่าแต่คดีแบบนี้เนี่ยเมื่อทิ้งเวลามาเยอะๆแล้วคนต้องสงสัยก็มีจำนวนมาก แล้วก็ตรวจหมดแล้วทุกคนเลยคำถามคือ
แม้แต่คนในครอบครัวก็ต้องไม่เว้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับเมื่อเกิดเหตุอย่างนี้เนี่ย ทุกอย่างที่เราคิดว่าจะมีเกี่ยวข้องเนี่ยเราต้องตรวจหมด ไม่ว่าญาติแม้กระทั่ง พ่อแม่พี่น้องนะ ก็ต้องตรวจเพราะเยอะแยะไปที่ ผู้ปกครองพ่อแม่ที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องเด็กเยอะแยะไปที่เรา พบอยู่
ดังนั้นก็ต้องทำทุกอย่าง ไม่ว่าญาติคนไหนสนิทปู่ย่าตายายต้องเก็บหลักฐานหมด ถือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยหมดเมื่อยังไม่เจอใครต้องถือว่าเป็นผู้ต้องสงสัยหมด

ไม่ใช่ว่าคนในครอบครัวพอเก็บแล้วเก็บบางคนไม่ใช่

ซึ่งอันนี้เป็นวิธีปฏิบัติอยู่แล้วทุกครอบครัว
การทำการสืบสวนสอบสวน
รองคิดว่าอีกสักกี่วันเอาเอาประสบการณ์ท่านนะคะ
อีกสักกี่วันที่อาจจะพูดได้ได้น้ำหนักกว่านี้แล้วว่าสงสัยจะยังปิดคดีไม่ได้ค่ะ

ผมคือตอนนี้ผมมองว่าเขายังอยู่ขั้นตอนหาหลักฐานอยู่
มันทำให้ผมคิดว่ามันจะมันจะเจอไหมล่ะหลักฐาน

เจอหลักฐานแล้วจะจับกลุ่มผม

แต่ผมฟังจาก ทางพบตรทางจากอะไรต่างเนี่ย
ผมเท่ากับเห็นใจท่านว่ามันอยู่ในขั้นตอนที่ต้องหาหลักฐาน
เหมือนกับน้อง แม่เขาบอกว่ามันอยู่ในขั้นตอนหาหลักฐาน
ยังไม่ได้ขั้นตอนหาคนร้าย
ตอนนี้หาหลักฐานก่อนเพื่อจะไปเชื่อมโยงคนร้าย
ตอนนี้หลักฐานนี่มันมีมากน้อยขนาดไหน
ถ้าตีความแบบนี้เท่ากับว่าอยู่ในท่อนแรกซะด้วยซ้ำไปคือ
หาหลักฐานเพื่อให้รู้ตัวคนร้าย อ่า ผมว่าอยู่
ส่วนว่าสมมุติรู้ตัวคนร้ายแล้ว
หลักฐานที่ใช้เพื่อรู้ตัวจะเพียงพอที่จะออกหมายหรือไม่

อยู่อย่างเงี้ย โอ้ย ค่ะค่ะ

เห็นใจตำรวจ สงสารนะพวก คดี แบบนี้ เต็ม ที่ ครับครับใช่ใช่ใช่ เพราะว่าก็ก็ก็ ก็ เหนื่อยก็ กดดันแล้วก็ คือพื้นที่ก็ช้ำหมดแล้ว ด้วยนะคะ
ก็คือพยายามจะหากันทุกเม็ดแล้วนะคะ
ท่านรองเดี๋ยวเราเรานัดกันไว้ล่วงหน้า
เพราะว่าเราก็อยากทราบความคืบหน้าแล้วก็วิธีการทำงานนะคะ
เผื่อถ้ามีความคืบหน้าขึ้นมาอีกท่อนหนึ่งนะคะ
ยังไงวันนี้ทางรายการขอบคุณท่านรองวิชัยก่อน

คุณผู้ชมติดตามได้กับไทยรัฐนะคะ
เพราะว่าไทยรัฐก็ก่อติดคดีของน้องชมพู่เป็นคดีใหญ่มาเดือนเสร็จแล้วนะคะ
วันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ